อันนี้เขารู้ว่าเป็นมิจฉาชีพแล้ว
วิธีการเขาก็อาจจะคุยไปเรื่อยแล้วเขาก็ถามแบบนี้
ถามไปถามนู่นถามนี่เขาถามว่าชื่ออะไรให้บอกชื่อ

พี่เมย์ก็พูดชื่ออะไรมั่วเป็นภาษาลูกันไปอะไรอย่างนี้

ปลายทางเนี่ยรู้แน่เลยว่าเขาเป็นมิจฉาชีพ

อ่านี่ สามารถจัดส่งได้ ติดต่อเจ้าหน้าที่กด เบอร์นี้เลย

สวัสดีค่ะ
คะ ชื่ออะไรอะคะที่โทรมา

นะคะตอนนี้สำนักงานใหญ่ไปรษณีย์ไทยนะคะ สำนักงานใหญ่ไปรษณีย์ไทย
อยู่ตรงแถวไหนอะคะถนนอะไรอะ

หลีหัวไลซุย ชื่ออะไรนะคะ หลีหัวไลซุยค่ะหลีหัวไลซุย ไม่มีข้อมูลค่ะคุณลูกค้า ก็คือตอนนี้เราจะไม่มีชื่อนี้ค่ะ คุณลูกค้ามีอะไรสอบถาม มีสิคะส่งไปที่จีนอะ อ๋อไม่มีเหรอคะ
ที่ตู๊ดไปเนี่ยต้องไปหาฟังเอา

เป็นแบบจุดจุดแล้วลงท้ายด้วยกอไก่ ไม่แต่ไอ้บุคคลที่เขาให้ให้

แบบว่าคนนี้ตำแหน่งเนี้ยเป๊ะดูนะ ไม่ สู้ลูกน้องฉัน นี่ไงก็เลยแบบ
ไม่ได้ตอนนี้คุณโดนภาษีเยอะมากเลยไอ้ไปโดน

โดนภาษีเยอะมากเลยคุณโดนภาษีแสนกว่าบาท
คุณมีเงินเกินในแบงค์สิบห้าล้าน

เหรอคะ อยู่ไหนล่ะคะสิบห้าล้าน

ว้าหูใส่ไปเลย นี่ไงลูกน้องฉันเนี่ย

มาทำอาชีพแบบมีอาชีพเยอะยังไม่ทำมาทำแบบนี้
พ่อแม่ภูมิใจใช่ไหมนางรู้นางก็ด่าแบบแบบ
ด่าคำหยาบใส่กันด่าไปนางก็วางหู
แต่พี่นักข่าวเขาไม่ยอมไงเขาก็เอาเบอร์ผัวเขาโทรไปอีก

ทีนี้นางก็เลยนางเลิศสุดนางก็เลยไปซื้อซิมมาใหม่ห้าสิบซิมค่ะ
เพื่อจะล้าง แค้น เนี่ย รถ เพื่อโทร หา โทรทั้ง คืนค่ะ

เบอร์ทุกคนมาแล้วก็ทุกสามนาทีก็โทรใหม่

นางก็เอาเบอร์ใหม่โทรมาอีก

ด่าทั้งคืนค่ะสามวันค่ะ เออต้อง

พระยังมีเลยคุณหมอยังมีเลยอย่างนี้
บางทีเราอาจจะต้องพูดกันบ่อยเพื่อที่จะให้รับรู้ข่าวสารนี้ไว้

ในโซเชียลคือเต็มไปหมดโดนมาทุกวันเลยค่ะมาสองวันติดแล้วค่ะ

รถเมย์โทรมาเป็นเบอร์จากเกาหลีอย่างนี้
ศูนย์เจ็ดห้า ขึ้นเป็นเบอร์เกาหลีแล้วก็คือข้างล่างมาเนี่ย
ใช้วิธีการหลอกแบบนี้แล้วบอกว่ามีพัสดุตกค้างอย่างนี้
เป็นปรายศนีย์ไทยหรือเป็นแบบอะไรอีกอันนะ
มีสารหรืออะไรอย่างนี้ธนาคารอย่างนี้เยอะ
แล้วก็มีต่อสายไปสพจังหวัดนั้นจังหวัดนี้มิ้นคุยมาเกือบจะหมดแล้วมั้ง
มีวันหนึ่งโทรมาสามสายเช้ากลางวันเย็น
จนมิ้นมันแบบเมื่อเช้าก็โทรมานะคะแล้ววางสายไปทำไมคะ
แล้วนางก็ตัดสายไปอีกคือแบบเนี่ยถามไปเยอะเดี๋ยวเขาก็จะเขาก็จะหนีเราไปเองค่ะ
อย่าไปโอนเงินอะไรทั้งนั้นเพราะ ต้องตามเบอร์หน่อยเนาะตอนนี้
เพราะว่าอย่างที่มิ้นบอกว่าเบอร์โทรศัพท์บางทีมันซ้ำ
ก็คือเบอร์เดียวกันอย่างนี้แต่ทำไมถึงตามยังไม่ได้
แต่ที่สำคัญคืออย่าเผลอไปกดลิงก์กดอะไรที่เขา
เผลอไปกดวันนั้นไง ไม่ใช่ก็คือกดลิงก์เหมือนจะดูทีวีออนไลน์อะไรอย่าง ฮะคุณไม่เผลอกดได้ไง
แตะไปโดน เออ แต่ไม่ได้กรอกห้ามกรอกข้อมูลอะไรลงไปนะคะ
มันก็จะมีข้อมูลตอนนี้มันไม่ใช่แค่กรอกนะเมแค่กดลิงก์เข้าไปอะ
วันนี้ทุกวันนี้ไอ้พวกไลน์แอดไลน์แอดมันจะมีแปลกเข้ามา
มันรู้รายกันเรากันได้ยังไงก็ไม่รู้นึกออกป่ะ
มันจะมีไลน์แอดเข้ามาปุ๊บคุณแค่กดเข้าไปปุ๊บมันรู้เบอร์โทรศัพท์เราแล้วนะ
ถ้าใครถ้าใครตั้งไว้ให้แอดจากเบอร์ได้ค่ะ

ก็เนี่ยก็งงว่าบัตรเครดิตตัวเองอะไรอย่างนี้
เนี่ยถ้าสมมุติแต่โชคดีที่แบบว่าบัตรเครดิตเขาจะโทรบอกเลย
มันมีความผิดปกติเพราะคุณไม่เคยใช้อย่างนี้มาก่อน
แบบว่าบางคนอาจจะซื้อเกมบางคนอาจจะซื้อแอปพลิเคชันอะไรก็แล้ว
แต่แบบอันนี้คุณไม่เคยใช้อย่างนี้มาก่อนทำไม
มันตัดทีละร้อยทุกห้านาทีอะไรอย่างนี้
แต่พี่มดใช้แบบว่าบัตรเครดิตในการซื้อของออนไลน์ไหม

ไม่ตอนนี้ก็น่ากลัวพนันออนไลน์ไงกดแล้วมัน เออเขาบอกพนันออนไลน์

ในการยืนยันตัวตนสองครั้งค่ะ
ที่ว่าถ้าจะมีการจ่ายเงินจากบัตรนี้เนี่ย
จะต้องส่งรหัสเข้ามาที่เบอร์มือถือนี้เท่านั้นอะไรอย่างนี้

เขาไม่รู้ว่าหลังจากนั้นก็โดน

เหมือนกับว่าจำบัตรอันนี้จำอันนี้ไว้อะไรอย่างนี้
คือบางทีพอมันจำปุ๊บมันไหลต่อไปได้ต้องระวังด้วย
โอเคก็ต้องระวังกันตัวทุกวันนี้มิจฉาชีพ
ฉลาดกว่าเราเยอะ แนะนำดีทั้งนั้นเลย ก่อนจะวางชิงด่ามันก่อน ยังไงคะ
ต้องด่ามันเถอะต้องด่ามัน
สด ใหม่ ให้เยอะ